โอ้โหพออ่านข่าวนี้แล้วก็หดหูใจเหลือเกิน
คิดดูสิคือพ่อแม่ฝากฝังไว้เลยนะ
ลูกเวลาจะเดินทางไปโรงเรียนฝากกับคนขับรถตู้
ที่ต้องดูแลความปลอดภัยเอาบุตรหลานไปส่งที่โรงเรียน
แต่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะรวบคนขับรถตู้

วัยสิบสองปีนานหลายเดือนแล้วนะ
เด็กหญิงเนี่ยเรียกว่าลุงนะลุงแดลุง

ใช่ค่ะแหมแล้วก็ยังมีการอ้างอีก
บรรทัศน์สุดท้ายอ้างว่าเด็กยั่ว

เมียคนขับรถตู้นะโมโหโมโห

ผู้ชายแต่สมองมันมีแต่
มึงสมควรตายด้วยนะถ้าแบบนี้หลายเดือนแล้วว่าแดน ก็เดือนละครั้งสองครั้ง
มันไม่ได้ลงโรงเรียนไง ตอนเช้า เสนอนี่ เราจะทำไง ต้องไปอยู่ต่างประเทศเลยกูอายคน เลย ปล่อยให้ยืดเยื้อขนาดนี้เหรอ โอ้โหเนี่ย

เมียน่ะอายอายคุณผู้ชม ตัวผัวเนี่ยชื่อว่านายแดนไพรอินทพันธ์ค่ะอายุห้าสิบปี
นี่เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดชุมพรเลย ครับ
โดนรวบตัวได้ที่ร้านสนุกเกอร์ไงแล้วก็เอาตัวมาโรงพักเย็นเมื่อวานนี้เอามาสอบ ไม่ต้
ทีนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะต้องเก็บ ดี เอ็น เอ จากฝั่งนายแดนไพร
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานดูในรถตู้ด้วย
เมียของนายแดนไพรเนี่ยพอรู้ว่าผัวถูกจับใช่ไหมของขึ้นโมโหบุกขึ้นโรงพัก
แล้วไม่คิดไงว่าผัวเนี่ยจะมาก่อเหตุแบบนี้ฉันน่ะเคยดูแต่ในข่าว
ฉันยังด่าอยู่เลยไอ้พวกที่ทำตัวแบบนี้ในข่าวไม่คิดว่าผัวฉันจะเป็นแบบนี้ซะเอง
แล้วที่ผ่านมาเราก็ถามนะถามฝั่งเมียว่ารู้ไหมมีแบบตะขิดตะขวงมีเอกใจอะไรก่อนไหม
บอกไม่มีเลยไม่ได้ระแคะระคายอะไรเลยแล้วไม่รู้ว่าผัวทำมานานเป็นเดือนแล้วด้วย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมลุงแดนลุงแดนที่ว่าเนี่ยที่เด็กเขาเรียกเนี่ยนะหรือว่านายแดนไพรเนี่ย
มีอาชีพคือขับรถรับส่งเด็กนักเรียน แล้วก็ตะเวนรับเด็กที่ท่าแซะจะไปส่งที่โรงเรียนในเมืองชุมพร
ไง พ่อแม่ผู้ปกครองเขาเชื่อใจค่ะเขาใช้บริการ
แต่น้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยคือน้องวัยสิบสองอยู่ปหกเองอะ
คือมีการบอกแบบนี้ด้วยนะทางฝั่งนายแดนเนี่ยอ้างว่า
คือเหมือนกับแบบว่าจ้างอะจ้างให้ทำหน้าที่เปิดปิดประตูแล้วก็ให้เด็กเดือนละสองร้อย จ้างเด็ก
จ้างเด็ก อืมทีนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กเนี่ยนะ
คือพอรู้ว่าลูกโดนแบบนี้แล้วเนี่ยโมโหค่ะแล้วก็แจ้งความเอาผิดเลย
ไปตรวจสอบดูเนี่ยน้องอวัยวะเพศฉีกขาดด้วยแล้วถามว่าตัวลุงแดนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็รับสารภาพนะบอกว่าก็เด็กมันยั่วทนไม่ไหว

คือหลังจากที่จ้างเด็กวัยสิบสองเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ย
ทำหน้าที่ในการเปิดปิดประตูจ่ายเงินให้เดือนละสองร้อยบาท
เหมือนเด็กก็ไว้ใจนะลุงแดนเนี่ยอ้างบอกว่าเด็กมาพูดกับลุง
บอกอย่างนี้บอกว่าหนูก็อยากให้ลุงส่งเสียหนูเรียนหน่อย
เรียนจนจบได้ไหมถ้าหนูอยากได้เงินลุงแดนให้เงินหนูหน่อยได้ไหม
แล้วหนูจะยอมทุกอย่าง อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายแดนนะ
ค่ะแล้วนี่ตำรวจก็เลยถามไงแดนไปเข้ารีสอร์ทไปเข้าโรงแรมที่ไหน
ไม่ค่ะคุณผู้ชมในรถตู้นั่นแหละจอดเอาไว้ริมถนนนี่แหละ
แล้วพอมาเป็นแบบนี้แล้วตำรวจไปดูมือถือของนายแดนด้วยนะ
มีคลิปโป๊ของเด็กอยู่เพียบเลยคุณผู้ชม
ส่วนมีดที่เห็นในรถเนี่ยนะฮะตำรวจก็ถามเอามีดเนี่ย
ใช้ในการข่มขู่เด็กเพื่อกระทำชำราวเด็กหรือเปล่า
เด็กก็รู้ไม่เคยเอามีดมาไอ้นี่เลย
ข่มขู่เด็กเพื่อกระทำชำราวเลย
นายแดงเขาอ้างอย่างเดียวบอกว่าเด็กสมยอมตำรวจถามแบบนี้
แล้วลูกคุณลูกนายแดนอายุเท่าไหร่สิบสองเหมือนกันครับ
เนี่ยแล้วไปทำกับเด็กคนอื่นอายุสิบสองยังไงก็ผิดเต็มนะฮะ
ใช่ค่ะและนายแดนมีการฝากขอโทษผู้ปกครองพ่อแม่เด็กขอโทษสังคมด้วยนะ
ทีนี้นำตัวนายแดนเนี่ยดำเนินคดีค่ะแต่ก็กลัวเหมือนกันว่า
จะโดนรุมประชาธรรมหรือเปล่าเพราะว่าคนที่รู้ข่าวนี้ก็โมโหค่ะ
ทีนี้ก็โดนแจ้งข้อหาไปโดนไปเรื่องเกี่ยวกับการพรากเด็ก
การกระทำชำราวเด็กเนี่ยและเรื่องของการข่มขืนกักขังหน่วงเหนียวรวมถึงอาวุธเมื่อกี้ไง
มีดที่พกเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอนี้อันนี้คือข้อหาของนายแดนนะคะ
คุณเขาขับรถรับส่งนักเรียนสิบหกปีคุณ
อยู่กับเด็กยังกับลูกกับหลานนะครับ